ยังไง

มัน

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จับเลย
โอ้ ย โอ้ยดู คลื่นดิ ทำไม เนี่ย

ช่วยชีวิตเด็กสิบสี่อะคุณผู้ชม คือ

ช่วย ไม่นะคุณ ลงไปยังไงอะ

ช่วยอุปกรณ์มียังโดน

คลื่นดึงกลับทะเลลงทะเลเหมือนกันนะคะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมทั้งทางกู้ชีพ ครับ
กู้ภัยทางเจ้าหน้าที่ปภโอมาช่วยหมดเลยค่ะเด็กคนนี้อายุสิบสี่ค่ะ
โดนคลื่นซัดตกลงไปแนวสรรเขื่อนกันคลื่นเนี่ยนะ
ที่หาดแก้วจุลดิต อำเภอสิงหานครที่จังหวัด สงขลา แล้วคิดดูสิโอ้ แล้วจะ ผมงาม ดีเลยนะ
ลอยอยู่ห่างจากฝั่งสามสิบเมตรถ้าเกิดพูดแบบนี้มันดูเหมือนไม่ไกล
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในทะเลแล้วมีคลื่นสูงลมแรงขนาดนี้
ตัวน้องเองพยายามพยุงตัวลอยคอหงายหน้าคือแบบเหมือนกับเงยหน้า
ไม่ให้หน้าจมไปในน้ำอยู่กลางทะเลแบบนี้
คือให้เป็นผู้ใหญ่ก็ลำบากอะแล้วนี่เด็กสิบสี่อะเนอะ
เจ้าหน้าที่นะดอมโยนแกลลอนโยนเสื้อชูชีพโยนสายเบลต์น่ะ
ไม่ถึงไงนะคลื่นมันซัดไปหมดอะ แล้วจะช่วยกันดึงเข้าฝั่ง
แต่มันไม่ง่ายจริงค่ะเพราะว่าตอนตอนแรกอะนะ
ที่จะดึงตัวน้องมาใกล้กับแนวสรรเขื่อนคือดึงมาจะเข้าทางฝั่งได้แล้วใช่ไหม
แล้วคลื่นมันซัดพอคลื่นซัดแล้วมันดึงตัวน้องลงทะเลไปอีกหลายรอบ
โอ้ยแล้วมีบางช็อตเนี่ยนะที่คลื่นมันแรงมาก
เจ้าหน้าที่ยังไม่อยู่เลยค่ะคือก็ยังโดนคลื่นเหมือนกันนะ
เนี่ยจังหวะนี้โหอันนี้ก็ไม่ได้สำเร็จนะคุณผู้ชม
เห็นไหม ทุกคนแบบพยายามช่วยแล้วก็ลุ้นอยู่แบบนี้ค่ะ
เป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะช่วยน้องขึ้นมาได้นะ
น้อง โอ้โหนี่มันนาทีชีวิตจริงๆนะเนี่ยโอ้ ดูแล้วแบบ
ใจหายอะ คุณผู้ชม รีบเอาตัวน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาลเลย ฮะ
โอ้ช่วงนี้นี่ภาคใต้ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่ที่สงขลานะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรหน่อย
ชุมพรเนี่ยที่อำเภอทุ่งตะโก ฝนก็ตกหนักค่ะโอ้โห
แล้วดูสิน้ำป่าทะลักมาผ่านทางลอดใต้ถนนสายเอ่อสี่หนึ่งเนี่ย
เข้าท่วมโรงพักทุ่งตะโกบ้านพักตำรวจ
รถยนต์ส่วนตัวรถยนต์ข้าราชการรถยนต์ของกลาง

โอ้โหไปหมดอะไปหมดอะเสียหายเป็นสิบคัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต่อไปด้วยนะคะ